คุณผู้ชมกลับมาช่วงนี้มีเรื่องมาแจ้งให้ทราบอีกแล้วว่าคุณคะมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย เขาเป็นคนขับรถส่งอาหาร
เขาบอกว่าบางทีนะคุณผู้ชมเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยมันก็มาในรูปแบบของลูกค้า
โจรเนี่ยมันก็มาในคราบลูกค้าถามว่าทำไมอะมันเกิดเรื่องราวขึ้นค่ะที่สุดแล้ว
ผู้ชายคนนี้เอาเรื่องราวมาโพสต์พร้อมกับข้อความระบุว่า
สงสารพี่แกจังพี่เขาเล่าให้ฟังว่ามาส่งอาหารลูกค้าลงมารับลงมารับของแล้วบอกว่าเดี๋ยวขึ้นไปเอาเงิน หนึ่งพัน บาทมาให้
เพราะค่าอาหารสามร้อยบาทแต่ลูกค้าขอเงินทอนไปเจ็ดร้อยบาทก่อน
แล้วลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเงิน หนึ่งพัน มาแลกก็คือเอาเจ็ดร้อยบาทหายวับไปกับตาเลยค่ะ
พอโทรศัพท์ไปติดต่อลูกค้าติดต่อไม่ได้แล้วไม่มีเสียงตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียกหายไปเลยค่ะ
แสดงว่ามันได้ทั้งขึ้นทั้งร่องเลยนะคะลูกค้ารายเนี้ย เขาติดแฮชแท็กนะคะ
บอกว่าเดี๋ยวนี้ลูกค้าบางคนก็คล้ายโจรไปแล้วช่วยกันแชร์นะครับ
เผื่อใครยังทำแบบนี้จะได้เห็นใจเขาบ้างพี่เขาไม่ได้วิ่งผ่านแอป
พี่เขามาส่งอาหารครับ เรื่องราวหลังจากที่ถูกแชร์ออกไปเนี่ย
ชาวเน็ตแน่นอนนะคะต่างพากันเห็นใจบอกว่าคนหาเช้ากินค่ำ
ยังอุตส่าห์สู้ทนไปหลอกเขาอีกอะคุณโอ้บอกว่าเดี๋ยวจะเอาเงินทอนมาให้เจ็ดร้อยบาท
เอาหนึ่งพันมาก่อนเนี่ยทำไมทำแบบเนี้ยสุดท้ายค่ะ
ก็เลยกลายเป็นเรื่องนะคะแล้วไปแจ้งความดำเนินคดีไว้แล้วนะ
ช่วงนี้มาบ่อยเลยนะปัญหาเกี่ยวกับคนส่งอาหารเนี่ยนะคะ
เอาก็เห็นใจเขาเห็นใจเรานะคะใช่